ที่เราเล่าข่าวคุณผู้ชมไปเมื่อวานนะคะ
ที่เกาะพงันสุราธานีนี่แหละค่ะ

นักท่องเที่ยวเป็นฝรั่งผู้หญิงสองคน
ครับเนี่ยทะเลาะกันลงไม้ลงมือแล้วก็มันมีภาพที่แบบ
ถึงแม้ว่าฝรั่งผู้หญิงเขาจะผลักอกผู้ชายก่อนเนี่ยนะ
แต่ผู้ชายคือโอ้โหใช้ขวดตีเลยอะ

เขาเป็นร้านขายยาใช่ไหม ใช่แต่คือข้อมูลเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าเขาเป็นน้องของผู้ชายที่อยู่ในคลิป
เขาบอกว่าคือร้านนี้เป็นร้านขายยา
ผู้ชายสองคนนี้อยู่ในร้านขายยาก็คือเป็นคนขายอยู่ในร้านอะไรแบบนี้ค่ะ
นักท่องเที่ยวผู้หญิงสองคนเข้ามานั่งขวางหน้าร้าน
ก็เหมือนกับดื่มเครื่องดื่มมึนเมาอะไรกันอยู่แบบปาร์ตี้อะ
เขาอ้างว่าที่ร้านเนี่ยติดป้ายอยู่แล้วว่าห้ามมานั่งกินนั่งอะไรอยู่ตรงนี้
เขาบอกมันขวางทางคนจะเดินเข้าออกที่ร้านเนี่ยเข้าออกไม่ได้
เขาออกมาเตือนแล้วออกมาบอกหลายทีแล้ว
แต่ว่านักท่องเที่ยวผู้หญิงฝรั่งสองคนนี้ไม่ยอมลุกไป
เขาก็เนี่ยเดินมาคุยสุดท้ายเหมือนกับนักท่องเที่ยวผู้หญิงฝรั่ง
ก็ไปเริ่มก่อนเหมือนผลักอกผู้ชายก่อนอย่างนี้ค่ะ
แต่มันก็ไม่ควรถึงขั้นไปใช้ขวดตีหัวเขาไหม
ถูกถูกต้องเนี่ยค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะก็ทำให้เราก็ต้องไปตรวจสอบนะคะว่าผู้ชายสองคนนี้เป็นใคร
ล่าสุดณตอนนี้เนี่ยมันยังไง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองอะค่ะ ครับ
นักข่าวของเราลงพื้นที่นะคะก็เจอผู้ชายที่อยู่ในคลิปค่ะ
นายจักริจจันทศรอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดเชียงราย
คนนี้เป็นคนใช้ขวดตีหัวนักท่องเที่ยวนะคะ

ใช่ค่ะเราไปคุยกับคนใช้ขวดตีหัวนักท่องเที่ยวเลยค่ะ
เขาบอกว่าคือนักท่องเที่ยวผู้หญิงสองคนที่เป็นฝรั่ง
เขาซื้ออาหารมานั่งกินกันหน้าร้านขวางทางเข้าร้านซึ่งเป็นร้านขายยา
ร้านขายยาเขาก็คอยรับนักท่องเที่ยวที่แบบบาดเจ็บเจ็บป่วยมาซื้อยาอะไรแบบนี้

ก็เลยไปบอกนักท่องเที่ยวฝรั่งผู้หญิงสองคนนี้ สามครั้งแต่เขาไม่ยอมลุกไป
ครั้งสุดท้ายก็ไปบอกว่าถ้าไม่ลุกออกไปจากหน้าร้านเดี๋ยวจะสาดน้ำใส่นะ

นี่ผู้หญิงฝรั่งเขาก็เลยเนี่ยเหมือนกับมาผลักอกเหมือนจะบีบคอทำร้ายอะ
เหมือนจะทำร้ายผู้ชายที่ชื่อว่าปิยพัฒน์สังขหะอายุสามสิบเจ็ดปี

เขาก็คงจะแบบพอฟังแล้วแบบจะสาดน้ำใส่ก็เลยอาจจะไม่พอใจอย่างนี้
เนี่ยสุดท้ายก็เลยชุลมุนชุลเกอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายกันไป
เจ้าตัวบอกว่ายอมรับว่าเกินกว่าเหตุนะคะ
รับว่าสิ่งที่ทำไปมันเกินกว่าเหตุ

ขอโทษสังคมด้วยขอโทษชาวเกาะพงันด้วย
ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงพร้อมยอมรับความผิดทั้งหมดค่ะ
ต้องยอมรับต้องขอโทษจริงคือขอโทษ
คือเพราะว่าตอนนั้นมันชุลมุนแล้วก็ชุลมุน
แล้วก็เราก็ป้องกันตัวแต่ว่าเราอาจจะป้องกันตัวด้วย
รุนแรงเกินไปเพราะใช้ขวดขวดเหล้าฟาด
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนเขาเป็นคนเริ่มก่อนหมด
เราพยายามบอกแล้วว่าอย่านั่งเพราะ
เพราะถ้านั่งลูกค้าที่ฉุกเฉินมาเคสฉุกเฉินมาก็จะเข้าไม่ได้
เพราะอีกครึ่งทางหนึ่งก็เป็นของอีกร้านหนึ่ง
เราพยายามบอกสามรอบสี่รอบแล้ว
แล้วที่ฟาดก็คือเหมือนกับบันดาลโทษะ
เหมือนอารมณ์อารมณ์ชั่ววูบอะไรอย่างนี้
แล้วตอนนั้นคือผู้หญิงเขา ล็อกคอผม
แล้วคือเขาไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลย
ห้ามผู้หญิงเสื้อสีส้มก่อนเพื่อไม่ให้เข้ามาหาคนนี้
แล้วมาหาคนมาหาพี่เขา
แล้วพอผู้หญิงเสื้อสีขาวที่อยู่กับพี่เขา
เห็นว่าเราห้ามเพื่อนเขาเสื้อสีส้มผู้หญิง
ก็หันมาหาเราก็จับคอเรา
ตอนนั้นก็ชุนละมุนกันเลย เนี่ย
ถึงแม้จะผู้หญิงฝรั่งเขาเริ่มก่อนอะไรก่อนแต่เราก็เป็นผู้ชายอะเนาะ
แล้วก็ควรจะระงับเรื่องของอารมณ์ให้ได้ ใช่ฮะ
คือจะเป็นคนไทยคนฝรั่งเป็นผู้หญิงหรือว่า
ผู้ชายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
ต้องควบคุมให้ได้

เพราะว่าคุณเปิดร้านคุณเป็นร้านค้าร้านขาย
อยู่ในพื้นที่ที่มีคนเยอะแล้วเขามากินมาดื่มมาเที่ยว

ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องเจอแบบนี้ต้องเจอแบบนี้ทุกวัน
เนี่ยเบื้องต้นผู้ชายสองคนที่อยู่ในคลิปนะคะ
นายปิติพัฒน์และนายจักริด

ส่วนนักท่องเที่ยวฝรั่งผู้หญิงสองคนนะคะ
เขาออกจากเมืองไทยไปแล้วเขาไปดูไบ
สหรัฐอารับเอมิเรตตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ขึ้นเครื่องจากท่ากาศยานานาชาติภูเก็ต

พลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สั่งการให้พนักงานสอบสวนเก็บหลักฐานในวันเกิดเหตุทั้งหมด
แล้วก็ตรวจสอบว่านักท่องเที่ยวฝรั่งผู้หญิงสองคนนี้ค่ะ
เขาไปทำแผลที่โรงพยาบาลไหน
ก็เอารายการเรื่องของการรักษาบาดแผลของโรงพยาบาล

เรื่องของการทำร้ายร่างกายว่าเขาเจ็บหนักขนาดไหนต้องดูด้วย
เขาก็ยอมรับผิดแหละว่าขาดสติ
แต่ว่าทุกคนก็ต้องใช้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ในการคิด
ในการยับยั้งชั่งใจเวลาจะทำอะไร
เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันขาดสติ
แต่ผลที่ออกมาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อย่างเรื่องนี้มันกระทบกับชื่อเสียงของไทย

คนไทยตีหัวฟาดหัวนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างนี้

ขึ้นภาพไอ้กล้องวงจรปิดมันก็จะขึ้นมาตลอดเนี่ย